เป็นแม่คลอดลูกนี่มันก็เจ็บแต่แย่
เขาบอกว่าอาการเจ็บปวดที่สุดก็คือการคลอดลูกถูกไหมคะของคน
ทีนี้มีคุณแม่มือใหม่ท่านหนึ่งก็โพสต์เอาไว้บอกว่า

แต่หลังคลอดเธอเดินไม่ได้เกือบสองเดือน
บอกว่าเจ็บมากปวดปวดแสบท้องไม่รู้ว่าเพราะอะไรเดินไม่ได้เลย
จนสุดท้ายเจ้าสิ่งนี้ขออนุญาตเบลอภาพนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นช่วงเข้าเที่ยงของใครหลายคนมันหลุดออกมา

หมอคะหมอลืมผ้าก๊อสไว้ในช่องคลอดได้ยังไง
ดีนะคะที่มันไม่ติดเชื้อเป็นประสบการณ์ตรงจากผู้หญิงคนนึงค่ะ
เธอบอกว่าไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต
แล้วหมอลืมผ้าก๊อสไว้ในช่องคลอดสองเดือนกว่า
แล้วผ้าก๊อสที่ติดในช่องคลอดเพิ่งจะหลุดออกมาวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม
เธอก็เลยโพสต์ภาพแล้วก็บรรยายภาพด้วยนะว่า
กลิ่นเนี่ยสุดทนอะ
คือสองเดือนกว่ามันก็คือมันนึกภาพนะมันก็คือซับเลือดนั่นแหละ
แต่ว่าคือสองเดือนแล้วมันก็เน่าอะนะคะ
บอกว่า สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยเธอไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่ภูเก็ต
โดยเธอเลือกคลอดแบบธรรมชาติ
พอคลอดเสร็จปุ๊บหมอเขาก็เย็บแผลตามปกติ
พักฟื้นที่โรงพยาบาลสามวันก็กลับบ้าน
พอกลับมาที่บ้านค่ะเธอบอกว่าปวดแผลที่เย็บมาก
แล้วเวลาขับถ่ายนี่เจ็บมาก
ก็ไปให้หมอดูด้วยนะวันที่หมอนัดดูแผล
หมอก็แค่ให้ยามากินแต่หมอไม่ได้ตรวจภายใน
ระหว่างนั้นเนี่ยเธอบอกว่าปวดหายเป็นแบบนี้มาร่วมสองเดือน
จนกระทั่งผ้าก๊อสเนี่ยมันหลุดออกมาเองในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมค่ะ
ถึงได้รู้ว่าเอ้าที่เจ็บเนี่ยเพราะว่ามีผ้าก๊อสค้างอยู่เองเหรอ
บอกว่าโชคดีมากนะที่ไม่ติดเชื้อหรือว่าเป็นน้องอะไร

พอข้อความที่ถูกโพสต์ไปนะคะหลายคนก็แน่นอนถามล่ะ
โรงพยาบาลไหน เพื่อจะได้หลีกเลี่ยงการเข้าไปรักษา
คนโพสต์เขาก็บอกใบ้เป็นตัวอักษรย่อ
ไม่รู้ว่าไล่ขึ้นคุณผู้ชมได้เห็นกันแล้วหรือยัง

รอดู
ไปสำรวจไปตรวจสอบไปสืบเอาใช่ไหม

หลายฝ่ายเองก็บอกกับเจ้าของโพสต์นะว่า
ต้องเรียกร้องค่าเสียหายกับโรงพยาบาลนะ
เพราะว่านี่ถือเป็นความสะเพราของแพทย์
มีไหมนี่ไงอ่านั่นน่ะตัวย่อ

นี่มีคนบอกน้องสาวก็เจอมาแล้วแบบนี้เลย ครับ

ซึ่งเธอตอนนี้เธอบอกว่าเธอไปเขียนร้องเรียนเป็นหนังสือที่โรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
โรงพยาบาลก็ไม่เล็กนะก็ควรจะต้องออกมารับผิดชอบออกมาชี้แจงกันหน่อยแหละ
เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็ ถ้ามันติดเชื้อขึ้นมาจริงมันก็เป็นความเป็นความตายของคนไข้เหมือนกัน